พระอีกสักรูปหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นกันมาหลายวันแล้วค่ะ
พระธวัชชัยนะคุณผู้ชมถ้าจำได้ก็คือพระที่อยู่ในคลิปที่มีการทำพิธี
วัดป่าศรีนาแพงที่ขอนแก่นนะคะนี่เป็นภาพเมื่อวันที่สิบหกเมษายน
แล้วก็คนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกเหมาะสมหรือเปล่าใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
วันนี้ค่ะพระครูสิริรัตนานุกูลค่ะเจ้าคณะตำบลบ้านค้อเขตสองไปที่วัดนี้นะคะ
ไปพร้อมกับผู้มนุยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ในอำเภอเมืองขอนแก่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อที่จะไปพูดคุยทำความเข้าใจกับพระธวัชชัย
คือทางภูมิในการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นคุณสมพร
บอกว่ารู้เรื่องทางโซเชียลแล้วก็เลยมาตรวจสอบ
ซึ่งพระธวัชชัยก็ยอมรับว่าทำพิธีนี้จริงทำพิธีกรรมนี้จริง
แต่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นคลิปในโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
เจตนาที่แท้จริงก็คือต้องการให้คนอื่นเห็นว่า
ไม่ใช่เรื่องปฏิหารเป็นสิ่งที่ทำโดยทั่วไป
ซึ่งทางเจ้าคณะปกครองได้มีการว่ากล่าวตักเตือนไป
เพราะว่าพิธีกรรมนี้ไม่มีความเหมาะสมตามหลักพระพุทธศาสนาก็ไม่มีพิธีนี้
แล้วก็ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
ทำให้พุทธศาสนิกชนไม่สบายใจและไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะทำแบบนี้
แต่คือพิธีนี้ก็ท่านก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรง

และพระธวัชชัยก็รับปากแล้วว่าจะไม่ทำอีก
แต่ถ้าหากว่ารับปากแล้วต่อไปทำอีก
เรื่องนี้ก็จะต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการของคณะสงฆ์ต่อไป
เพราะถือว่าผิดคำสั่งเจ้าคณะปกครอง
ที่ได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วค่ะ
ตนาที่ทำในเบื้องต้นที่ถามไปนั้น ท่านก็บอกการพ่นก็เพื่อที่จะพ่นให้ ให้ให้ให้คนเห็นว่า มันไม่ใช่เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อะไรที่เขาทำอยู่ทั่วไปเจ้าคณะตำบล ท่านก็ถวายคำแนะนำว่าต่อไปอย่าทำอีก นะครับ
ท่านก็ยอมรับว่าต่อไปจะไม่ทำนะครับ
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าข่าวจะออกไป
เจ้าคณะปกครองก็เรียกว่าเป็นการว่ากล่าวตักเตือนนะครับ

เพราะว่าไม่ได้ผิดวินัยร้ายแรงอะไรถึง
ที่ต้องต้องผิดทางคดีอาญาหรือว่าผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรง
จนขาดจากความเป็นพระภิกษุแต่ไม่เหมาะสมแน่นอนนะครับ
คนที่รักพระพุทธศาสนาก็คงจะเข้าใจ
ท่านก็ฟังคำทักท้วงแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ

ก็ได้แนะนำให้พระธวัชชัย
เผยแผ่พระพุทธศาสนาในเชิงปัญญาค่ะ
ก็คือการนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
เรื่องศีลสมาธิปัญญามาอบรมสั่งสอนญาติโยม
ให้ถูกต้องตามหลักคำสอนต่อไปค่ะ